ส่วนหนึ่งก็คือภาพบรรยากาศเนี่ยมีศิษยานุศิษย์จำนวนมากครับ

และเจ้าหน้าที่บอกว่านี่เองอาจจะเป็นพฤติการพฤติกรรม
ที่ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ครับ
ขอเข้าตรวจค้นพื้นที่ สองพัน กับอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่ของวัดพระธรรมกาย
เพื่อตามหาและจับกลุ่มพระเทพยานมหาหมุณีหรือพระธรรมชโย
ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาในคดีสมคบกันฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินและรับของโจร
ก็สืบเนื่องมาจากกรณีเช็คของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นนะครับ
แต่ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่เมื่อช่วงเช้านี้นะครับ กลับถูกคณะศิษยานุศิษย์และญาติธรรมขัดขวาง
ไม่ถือว่าปฏิบัติการในครั้งนี้ล้มเหลวเนื่องจากทำตามขั้นตอนของกฎหมาย
ส่วนจะเข้ามาตรวจค้นอีกครั้งเมื่อไหร่ต้องประชุมวางแผนกันก่อนครับ
เพื่อนำท่าทีของลูกศิษย์นั้นไปประเมินแล้วก็ไปหาแนวทางในการปฏิบัติ
แล้วก็ยืนยันนะครับว่าแม้ไม่ได้ตัวพระธรรมชโย
ก็ไม่กระทบกับการสั่งฟ้องคดีของพนักงานอัยการในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมเดือนหน้านี้แล้วนะครับ
ลังสนับสนุนจากตำรวจในการเข้าตรวจค้นบริเวณประตู ห้า เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดความวุ่นวาย ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของรองอธิบดี ดี เอส ไอ ครับ เหตุที่ยืดเยื้อนะครับผมว่าทุกท่านทราบดีว่าทางเจ้าที่เราเนี่ยใช้ความพยายามทุกอย่าง แล้วก็ใช้ความละมุนละม่อมนะครับในการที่จะพูดคุยนะครับข้อเท็จจริงก็คือตามที่ปรากฏเราเห็นอยู่แล้วว่าศิษยานุศิษย์และมวลชนมีปริมาณมากขึ้นและในช่วงบ่าย
ฝนตกเนี่ยก็ยังมีคนมาเสริมกำลังมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเหตุตรงนี้นะครับนอกจากทางดีไซน์คำนึงถึง ในส่วนของการปฏิบัติตามขั้นตอนกฎหมายแล้วนะครับ
ยังต้อง คำนึงถึงความเรียบร้อยความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยของประชาชนนะครับเป็นสำคัญมากมากยิ่งกว่านะครับเพราะฉะนั้นในเหตุการณ์ตรงนี้ผมทราบผมเข้าใจว่าทุกท่านคงทราบดี
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการดำเนินการตามหมายก็จะยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
ด้านพลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุลนะครับ

ปัญหาในการเข้าตรวจค้นเนี่ยเกิดจากกลุ่มมวลชนศิษยานุศิษย์ในวัดเนี่ยขัดขวาง
ซึ่งการกระทำดังกล่าวนั้นจะเข้าข่ายความผิด
ในการขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่หรือไม่
หากร้องทุกข์ก็สามารถดำเนินคดีได้
เพราะเจ้าหน้าที่ได้บันทึกภาพเอาไว้ครับ
ขณะเดียวกันระหว่างการตรวจค้นไม่พบความรุนแรง

รายงานผลเมื่อเช้านี้ยืนยันว่าพระธรรมชโยยังอยู่ภายในวัดครับ
พันตำรวจเอกภัยศิษฐ์วงเมืองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศ
กับพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ว่าการที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถจับหรือพบตัวพระธรรมชโย ไม่ใช่เรื่องน่าหนักใจครับ
เพราะว่าคดีนี้ยังมีอายุความอีกหลายปี
ส่วนจากนี้ไปจะดำเนินการอย่างไร
ขึ้นอยู่กับทีมพนักงานสอบสวนจะเป็นผู้พิจารณา
หลังจากนำข้อมูลทั้งหมดที่ได้ในวันนี้มาสรุปผลการดำเนินการอีกครั้ง
ส่วนเรื่องของแผนกบิน ห้าเก้า ในครั้งนี้นะครับได้มีการประชุมวางแผนกันมาตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมาครับ
และฝ่ายปกครองที่ต้องการจะให้
แผนการจับกลุ่มพระธรรมชโยนั้นเป็นไปด้วยความราบรื่น
และต้องไม่เกิดการประทะระหว่างเจ้าหน้าที่
และศิษยานุสิตของวัดพระธรรมกายนะครับ

เพื่อขอหมายค้นวัดพระธรรมกายในเช้าวันนี้ครับคือ สิบหก มิถุนายน
สารอนุมัติตามคำขอทำให้บริเวณวัดโดยรอบนะครับ
เริ่มมีศิษยานุสิตไปรวมตัวกันให้กำลังใจ
แล้วก็อย่างที่ปรากฏเป็นภาพข่าวก่อนหน้านี้
ก็จะมีรถแบ็คโฮลนำมากั้นมาขวางด้วยบริเวณทางเข้าวัด
ที่ไม่มีอาวุธประจำกายก็นำหมายค้นเดินทางเข้าพบ
พระอาจารย์สนิทวงศ์วุฒิวังโสครับ
ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายที่บริเวณประตู เจ็ด
เพื่อเจรจาขอเข้าตรวจค้น
โดยทุกคนยังคงนั่งสมาธิและก็ไม่สนใจคำพูดของพันตำรวจตรีสุริยา

นี่ก็เป็นการไล่เรียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้

หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ